วันนี้ดูยอดของผู้ติดเชื้อรายใหม่แน่นอน
บ้านเรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ทะลุ สองหมื่น กว่ารายแล้ว

เพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย
มันจะรวมหมายถึงผู้ที่ไปตรวจหาเชื้อ
วันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเป็น สองหมื่นสองร้อย ราย
ก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั่วไป สองหมื่นสิบสาม ราย
ส่วนในเรือนจำมี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด รายนะครับ
ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย เยอะมากนะครับ

รวมผู้เสียชีวิตสะสมแล้ว ห้าพันห้าร้อยสาม รายนะครับ
ส่วนตัวเลขในช่องสีเขียวเราก็ต้องดู
เพราะว่าการรักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้ว

วันนี้รักษาหายแล้วสูงถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า รายนะครับ
ส่วนตัวเลขของผู้ติดเชื้อสะสม
ก็คือ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบห้า รายนะครับ

รวมถึงรายละเอียดที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่
เพิ่มไปทะลุ สองหมื่นสองร้อย ลายแล้วนะฮะ

ว่าตัวเลขมาจากไหนอย่างไร
หรือมาจากการที่ประชาชนไปตรวจ
มันจะเป็นตัวเลขที่เริ่มสะท้อนความเป็นจริงออกมาแล้วนะ
ผลออกมาเป็นบวกเราก็จะเรียกว่าผู้ติดเชื้อเข้าข่าย

ใช่นะครับก็เป็นเงื่อนไขที่เพิ่งออกมาด้วยนะฮะ

เรามาย้อนดูการแพร่ระบาดที่ผ่านมากันหน่อยนะครับ
มาดูกราฟกันหน่อยนะฮะ
วันแรกที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อทะลุหลักหมื่น

กรกฎาคมในวันนั้นมีผู้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นแปดสิบสอง ราย
เราก็ตกอกตกใจไปแล้วเพราะว่าประเทศไทยโอ้โหผู้ติดเชื้อทะลุหมื่นนะครับ
จากนั้นเรื่อยมานะคุณนะมาถึงวันนี้รวมแล้วสิบเก้าวัน
ที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทะลุหมื่นมาเรื่อย
จนกระทั่ง หนึ่งหมื่นแปด หนึ่งหมื่นเก้าพัน และวันนี้ สองหมื่นสองร้อย รายนะครับ
จากกราฟจะเห็นว่าตลอดทั้ง สิบเก้า วันเนี่ยนะฮะ
กราฟมันค่อยไต่ระดับขึ้น
มีบางจังหวะที่มันตกลงบ้าง
แต่ดูในภาพรวมมันไต่ขึ้นตลอดเวลานะครับ
ดังนั้นเอาล่ะพวกเราทุกคนต้องช่วยกัน
ในการที่จะระมัดระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วย
แล้วก็อยากให้ทางนโยบายของรัฐเนี่ย
ความชัดเจนในเรื่องของการที่จะดูแลชีวิตของประชาชนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนี่คือสถานการณ์ในบ้านเรานะคะ

ก็คือพุ่งทะลุสองร้อยล้านรายทั่วโลกแล้วค่ะ